สนับสนุนโดยหน้ากากผ้าบลูแบร์ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง ชั่วโมง ปกป้องคุณได้มากกว่า
ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรที่เกิดให้เกิดความรุนแรง นะผมยืนยัน และผมบอกเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานไปแล้วก็ดูแลให้เขาปลอดภัยนะเราอย่าให้ใครมา อะไรล่ะใช้ประโยชน์ในการชุมนุมนี้ไปไปเป็นเรื่องอื่นนะ เขาเรื่องมหาวิทยาลัยไม่ใช่หรือ นะผมไม่ไปก้าวล่วงเขาอยู่แล้วนะถ้าเขาชุมนุมไม่ได้เขามาที่ไหนผมก็ต้องดูแล
อยู่ดีอะทุกคนก็อ้างว่าเป็นการชุมนุมบริสุทธิ์ไม่ผิดกฎหมาย ก็ทำไป นะแต่เวลาผิดกฎหมายขึ้นมาแล้ว
บอกว่ารัฐบาลรังแก ใช้กฎหมายไปกดทับอันนี้ไม่ไม่เป็นธรรม
ร้อนแรงหรือเปล่านะคะแต่ว่าเราเริ่มคุยเรื่องนี้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ว่าก็จะเว้นช่วงบ้างให้ข่าวอื่นเข้ามาใช้พื้นที่บ้างนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงสัปดาห์
ใกล้กันกับการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบเก้านะคะ
ก็เลยมีคนพยายามจะดูว่าสถานการณ์มันจะลุกเราแค่ไหน
มันจะมีความประเดประดังของประเด็นหรือว่าบรรยากาศแค่ไหน
แต่ถ้าหยิบเฉพาะเนื้อหาที่จะพูดคุยกันในสภาอันนี้น่าสนใจ
ว่าในสภาจะช่วยลดทอนความร้อนแรงภายนอกสภาได้หรือเปล่า
คือการชุมนุมวันที่สิบเก้าจะเกิดก่อนก็จริงนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้จะไปคุยกัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ
แต่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็มีผลว่าท่าทีก่อนเข้าไปในสภาจะทำให้ข้างนอกสภาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยสภายังพึ่งได้ไหม
สภารับฟังไหมสภาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงไหม
สองท่านในรายการกับดิฉันวันนี้นะคะ
ท่านแรกค่ะ สมาชิกวุฒิสภาวันนี้ได้สวมาอีกหนึ่งท่านนะคะ
ท่านสวกิติศักดิ์รัตนวราหะนะคะ
อีกหนึ่งท่านก็เป็นฝ่ายที่ จะบอกว่าเป็นฝ่ายค้านที่แก้ไข
แต่ว่าก็โดนฝ่ายค้านด้วยกันถล่มใช่น้อยเหมือนกัน
มาในฐานะรองประธานคณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขเพิ่มเติม
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็เป็นกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยด้วยนะ
คุณวัฒนาเมืองสุขสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันตอน สวัสดีครับท่านสวครับ

เวลาเวลาแนะนำแขกเนี่ยอันนี้คือตามหมวกอย่างเป็นทางการ
แต่เวลาจะแนะนำต้องเรียนสามารถบอกได้ไหมคะ

เพื่อที่จะหา

ความคิดเนี่ยใกล้เคียงกันหรือไม่เท่านั้นนะฮะ

กระโดดออกจากกลุ่มไลน์เยอะเลย
คะ อืมก็ก็ก็ต้องต้อง

ขอถามนิดเดียวค่ะขออนุญาตละลาบลงนิดเดียวคือจังหวะ
ที่สวบางท่าน

ไปคุยกันประเด็นอะไรทำไมไม่คุยกันต่อได้

ไปเต็มเต็ม ยังไงคะ
วันนั้นไม่น่าเชื่อสื่อเต็มห้องเลย

จะเข้าได้ไหมในห้องสื่อเนี่ย
ต้องต้องโทษขออภัยต้องโทษสื่อนิดนึง
มีได้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าตกลงหกสิบสวเนี่ย
ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความคิดความเห็น

แม้ว่าจะลงรายละเอียดแตกต่างกันก็แล้วแต่
แต่ส่วนใหญ่มีแกนหลักไปในทางเดียวกันไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าหกสิบสวเนี่ยทั้งเดิมเนี่ย

เป็นความคิดเพื่อคนไทยอะไรสักอย่าง

ผมคิดว่าไม่ต่างจากเดิมบวกลบนิดหน่อย
ก็ยังยังเป็นเอ่อเป็น

ซึ่งในส่วนประเด็นที่ผลักดันเนี่ย
ถ้าเราคุยกันณวันนี้นะคะ

คือกลุ่มของสวที่ที่

ก็คงจะเป็นการ แสดงความคิดเห็น
ก่อนที่ร่างรัฐมนูลทั้งร่างแก้ไขจะ

ก็วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยก็คง
จะจะมีความคิดเห็น
ว่าจะเป็นอย่างไรไปทางไหนนะครับ อ่าจุดจุดยืน
ในแง่ของความคงอยู่ของ
สวหรืออำนาจที่จะยัง

จะสวเนี่ยไม่ไม่เคยห่วง

เพราะว่าเป็นไปตามบทเฉพาะ

คือ ห้าปี ป่าจะนี้ เลือกนายก
ผ่านไปแล้วหนึ่งปีเสร็จเหลือ

ก็ไปแล้วอะ เอาไม่เป็นไร

คะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันมาถามท่านสวเรื่องนี้

วัฒนาพูดในนามกรรมธิ

หรือพูดในนามเพื่อไทยหรือพูดใน

ทำไมทุกคนดูไม่กล้าจะบอก
เอามาพูด แทน ค่ะ เอางี้ฮะคือ คือ ผมผมพูดแทน
พื่อไทยได้นะฮะเพราะว่าก่อนที่มา

มันก็คือพูดในนามของของของ

นาพูดในนาม ในนามนายวัฒนา ในนามนายวัฒนา

จากเศรษฐกิจ อ่า เรื่อง
ใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มันไม่มีเวลาแล้ว
ถ้าปัญหาทั้งสองปัญหาเนี่ยมัน

ง่ายที่สุด มันแก้ง่ายที่สุดคุณจอม

นะครับเขาเรียกร้องสามข้อ ข้อแรก

ง่ายอยู่แล้ว อันที่สองเขาเรียกร้อง
ว่าให้ร่างรัฐมนูลใหม่โดยสสร.

ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยถ้ารัฐบาล

จะสนองเพราะนะครับคือกระบวน

ฝ่ายรัฐบาลเองอันนี้สิ่งที่ที่อยากเรียนพี่น้อง
ประชาชนนะครับก็คือสิ่งที่

หาจริงเราต้องยอมรับนะครับ โดย
การตั้งสอสรที่ผมเห็นว่าเห็นเหมือน

ไปบอกแก้สองห้าหกบวกสสรรัฐบาลก็เสนอสองห้า

โหวตให้ให้ยติเขาเพราะเขาเป็น

ไปได้ตรงเนี้ยมันเยอะ

จากประชาชนนี้เรียกร้องอยู่สามข้อคุณจอมขวัญ
ถ้าเราผ่อนตรงนี้ให้กับประชาชน

หายไปค่ะเรื่องนี้มันจะหายไปนะครับเพราะ

ของประชาชนอะแต่ทีนี้เรียน

ดิฉันไม่ทราบ แต่ว่ามีคนเห็นแย้งแน่ๆ ผมผมพูดใน ผมพูดในนาม

ของประชาชนค่ะนะฮะว่ามันมีประชาชน

ประมาณร้อยละสิบสองเห็นว่ารัฐธรรมนูญดีอยู่แล้ว
ต้องไปแก้ค่ะประมาณร้อยละสิบเก้าเห็น

ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นว่ามันควรจะให้ประชาชน
เขาร่างแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดตรงนี้

ประชาชนก็คือร่างของรัฐบาลที่เขาให้ตั้ง

ให้ไปตั้งสอสลมาเขียนลำนูน

กลับมารัฐสภานะฮะ รัฐสภาไม่โหวตต่อ

การให้เช็คเปล่า ไปเขียน
มาถ้าสภาเห็นว่าไม่ไม่

ไม่รับ ถ้าไม่รับก็ไปประชามติ ค่ะ

บอกท่านสวนะครับว่าถ้าเรา

ประชาชนซึ่งวันนี้สภาล่างผม

ราษฎร ตกลงที่จะคืน

กันแล้วซึ่งซึ่งในหลักการเขาต้อง

บาลตั้งแต่ประชาธิปัตย์ประชาพลัง
ประชารัฐภูมิใจไทยทุกพักเนี่ย

ทั้งหมดนะฮะทีละทีละจุดคือคือใน

พรรคที่ไม่ได้ลงชื่อร่วมด้วยนะฮะ เสนอ
ขอแก้สองห้าหกบวกสสร พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคลงชื่อร่วม
กันขอเสนอสองห้าหกบวกสสรซึ่งตรงนี้หลัก

แทนรัศดรเนี่ย เสียงเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็น

การแก้ไขแบบนี้ค่ะนะฮะ
จากนั้นเนี่ย พรรคเพื่อ

อีกสี่ยติ นะฮะ แต่สี่ยติเนี่ยรัฐบาล ค่ะ
ไม่ได้เสนอด้วยตรงนี้ ผมผมผมเคลมไม่ได้ว่ารัฐ
บาลเห็นด้วย นะฮะสี่ญัตติที่ ค่ะ

ไปด้วยเหตุผลว่าถ้ามันมีเหตุ
ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่น

พื่อไทยสามคน ของก้าวไกลคุณธนาธร

ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกสองที่เรารู้จัก

ข้อจำกัด นะฮะพรรคเพื่อไทย ค่ะ

มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าด้วยว่าผู้แทน

ข้อจำกัดซึ่งตรงเนี้ยผมก็คิดว่า
มันไม่ได้ทำให้ใครเสียสิทธิ์หรือ

มากขึ้น นะครับอันนี้คือ ค่ะ

มีปัญหาเรื่อง ท่านสวเนี่ยไปโหวตเรื่อง

ปัญหาเนี่ยนะฮะ ก็ลัง

ครับซึ่งตรงนี้ ยังอยู่ในสภา

นะครับร่างที่สองคือแก้ไขระบบ
เลือกตั้งกลับไปใช้บัตรเลือกตั้ง

คณะกรรมธิการ นะฮะกรรมธิการ ค่ะค่ะ

แบบใบเดียวเนี่ยมันไม่สะท้อนเจต

กับใครกับท่านสวหรือใคร
นาเหลืออีกสองยัตติใช่ไหมคะที่จะครบสี่ครับงั้นขอเฉพาะหัวข้อเดี๋ยว
มาถามสว ได้ญัตติที่สามก็คือขอ
แก้ไข อำนาจท่านสว.
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบกับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นคืออำนาจ

ประเทศและอำนาจการยับยั้ง

กลับไปสภาร่าง เพื่อให้ยืน

กฎหมายแต่ว่าตามร่างเนี่ยพระยับ

ท้ายก็คือเดี๋ยวนะฮะสองเจ็ด หนึ่งห้าเก้าสองเจ็ดสอง สองเจ็ดหนึ่ง แล้วแก้ หนึ่งห้าเก้าค่ะ
ไขระบบเลือกตั้ง แล้วก็ขอยกเลิก
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าอัน

ที่เพื่อไทยพูดถึงทีนี้ สองห้าหกบวกสสรเนี่ย
ฐบาลเอาด้วย ค่ะ คือเวลาเราแก้รัฐ

อันนี้ต้องต้องขออนุญาตนะ
ว่าต้องยืนยันก่อนว่า ตอนนั้นที่เรา
คุยกันหกสิบสวเนี่ย ผมจะให้เป็น

กับที่จะแก้สองห้าหกแล้วก็ไม่ให้มีสอสรในตอน

ก่อนนะฮะหมายหมายเหตุไว้ตรงนี้

มาตราหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยเขาจะให้ประธานเนี่ย

การจะแก้ กฎ รัฐธรรมนูลเนี่ย จะแก้ตรง

นะครับก่อนที่จะไปตั้งสอสรอันนี้ฟังให้ดีนะ
มันเป็นข้อบังคับรัฐสภา

นั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าหากทำอย่างนี้เนี่ยเอ่อ
ข้อที่ผมตั้งธงไว้ก็จะ

เข้าคอนเซ็ปต์กับพี่วัฒนาเหมือนเดิมและ
การต่อมาเนี่ยผมผมเห็น
ว่า รัฐธรรมนูญ
มีในส่วนดีก็มีมากนะผมจะยก

ขวัญนะฮะ ข้อดีนะครับผมอยาก
จะเสนอนะครับว่ารัฐมนูล
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีข้อดี
ครับในเรื่องคดีความไม่มีหมดไม่มี
วันหมดอายุนะฮะ โกง ประหารชีวิตจำ
คุกตลอดชีวิตนะฮะร่ำรวยผิดปกติฟอกเงิน
จำคุก สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับ เอ่อ

สารเครื่องบิน First Class ยกเว้น
ซื้อตั๋วเองนะครับไปได้

ประเทศเสียหายจำคุก สิบห้าถึง
สามสิบ ปีนะครับ เมื่อคดีความเมื่อ

ทางออกนอกประเทศตรงนี้ผมคิดว่าเอ่อเป็น
ส่วนดีของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ

ถามตรงนี้แล้วว่าควรจะเอ่อเอา
เอาส่วนดีตรงนี้ไว้นะครับส่วนที่ส่วนอื่น

ใบน่ะมันไม่ไม่ไม่ไม่

การเนี่ยตรงนั้นยินดีที่

กับว่าโดยส่วนตัวสวกิติศักดิ์ โอเค

ธรรมนูลหมายเหตุถูกต้องใช่ไหมคะถูกต้องหมายเหตุก่อน
ต้อง ทำตามข้อบัง
คับ หนึ่งสองหนึ่งก่อนข้อบังคับนะโดย ผ่านขั้นตอนสภา
การตั้งเนี่ยตั้งท่านวัฒนา
ก็ได้ท่านคนอื่นขึ้นมามาคุยก่อน

ก็สรุปตรง พูดคุยกันพูดคุยกันให้มีขั้นตอน

ว่ายังใช้หัวข้อเอ่อยัง

กลุ่มเอาไหมคะ ตรงนี้ ผมผมขออนุ

กันแต่ ส่วนใหญ่พูดได้แค่ว่าคล้ายกันแล้วกัน

ที่จะให้แก้ไขรัฐมนูลได้ง่ายขึ้นแก้ได้ ส่วน ครับแก้ได้

รไปเลยเต็มที่อย่างนี้ป่ะคะไหนฮะ
ให้สสรไปแก้ เลย ถ้า ตั้งคณะ

ยอมรับแล้วครับนะครับถ้าเราไม่เกเรเนี่ยต้อง

การคุยกันแล้วมีมติออก
มาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราเราต้อง
ฟังเสียงจากมติที่ประชุมเป็น
ค่ะแล้วท่านสวกิติศักดิ
คิดว่าสวอย่างน้อยก็คือ

รับได้ไหมคะกับการให้สสรเป็น

ถ้าผ่านคณะกรรมการนี้

การนี้ผมคิดว่า ไม่
ไม่ไม่น่าจะมีประเด็นอื่นที่จะ
มาค้านนะครับเพราะว่าพี่น้อง

มา อีกตั้งเป็นร้อยกว่าคน
เอาด้วยไหมคะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

สสลหรือไงคะแต่ผมก็หยิบตาท่านจอม

แบบนี้ถ้า มี

ว่าไปได้ครับไปได้ ค่ะทีนี้
มาตราหนึ่งนะคะที่เดี๋ยวอาจจะเป็นหัว

สวเลือกนายกอันนี้เจ็บสุดใน

กำลังจะบอกคือเราเรา

แต่ที่มาของสวโดยเฉพาะตามบทเฉพาะ
การเนี่ยมันล็อกไว้ว่าห้าปีแรก
อยู่ในบทเฉพาะการนะคะห้าปีแรก
สวเลือกนายกได้อันนี้เจ็บ

คนนะคะ คืออันนั้นคือเต็มอันนั้นคือเต็ม
แบบคืออยู่ครบสี่ปีแล้วมาอีกคนนึง
นะคะอันนั้นเลือกสองคนแต่ถ้า

นะคะสักครู่ค่ะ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

ในฐานะที่พอมีประสบการณ์ทางการเมืองบ้างนะครับ
ก็ อย่างที่ย้อนไปที่ต้นว่าถ้าไปหาลือกันแล้วเนี่ย
ถ้าไปไล่มาตราเนี่ยนะมาถึงสองเจ็ดสองเนี่ย
ถ้าผมเองย้ำไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเสียงส่วนใหญ่เขามีปัญหาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ผมเนี่ยเองเนี่ยยืนยันว่าไม่ขัดข้องนะฮะตรงนี้
คือถ้าสมมุติเพื่อนส่วนใหญ่นะคะถ้าเพื่อนส่วนใหญ่ อยู่ดีมาแก้อำนาจของสว

คำถามคือถ้าเพื่อนส่วนใหญ่ไปแนวนั้นเนี่ยตัวท่านในฐานะส่วนตัว
ท่านต้องไปตามเพื่อนไหมคะหรือยังไงก็ยังยืนยันว่าเอ้ยแก้ได้
กิติศักดิ์เนี่ยไม่ค่อยมีใครคบอยู่แล้วนะฮะแต่ยืนยันคำพูดนะครับ
เอ๊ะวันนี้แขกดิฉันเป็นยังไงนะทั้งสองท่านเลย ยังไงคะ
ยืนยันคำพูดนะว่าหนึ่ง ค้านแก้
แล้วก็ไม่ขัดข้องถ้าหากว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ย
จะไปแก้รายมาตรามาถึงสองเจ็ดสองแล้ว

แล้วไปดูตอนลงมติ

จริงแล้วถ้าเทียบกันทั้งหมดนะคะ

คุยกันว่ามติไหน มาตราไหนดีกว่า
มาตราไหนที่รู้สึกว่าอึดอัดที่จะที่จะให้ความเห็นหรือต้องคุยกันหนักที่สุดคะ
มาตรานี้ป่ะคะ สองห้าหก

บางเสียงก็บอกว่าแก้ทั้งร่างเลยนะ
บางเสียงแล้วกันบางพักบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่า
จะแก้หมดอะหมวดหนึ่งหมวดสองจะแก้หมดอะ

ซึ่งจริงมันก็ทำไม่ได้นะมันขัดมันขัดรับนูล
จะบอกว่าแก้รัฐมนุนคราวนี้นี่แล้วแต่เราเลือกแผ่นไหนมาคุยเลยนะคะ

เจ็ดสอง เอางี้เดี๋ยวผมผมผมขอเคลียร์ทีละประเด็น ค่ะ
ผมดีใจนะที่ได้ยินท่านสวท่านพูดถึงข้อดีของรัฐธรรมนูญ

ที่บอกว่าโทษทำความผิดเนี่ยนักการเมืองทำโทษประหารชีวิต
ให้คนเรียนกฎหมายมาซะด้วยค่ะ

คือจะบอกว่าโทษประหารที่พูดถึงเนี่ย

เพราะฉะนั้นในรัฐมนูลที่ท่านกิติศักดิ์บอกว่าเนี่ย
ดีใครทำผิดมันมีโทษประหารชีวิต

มันมันจะส่งไปนี่ไงไปที่ศาลไง
ไม่ฮะมันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วนะครับ

ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ
ข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใด

ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปี
หรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่หนึ่งแสนถึงสี่แสนบาท

ครับมันมีตั้งแต่พศสองห้าสองห้าศูนย์สองนะฮะ

วัฒนานิดเดียวขอขมวดทั้งหมดอย่างเร็ว

ไปตามประมวล กฎหมายของปปช.

นะฮะอันที่สี่เนี่ยนะครับที่บอกว่า

นะฮะอันที่สองเนี่ยนะครับเรื่องการตั้งกรรมธิการ
มันเป็นไปตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคุณจอมขวัญฮะ

วาระแรกของรัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ไขคือวาระรับหลักการ
นะครับในวักสามเนี่ยมันเขียนว่า

จะตั้งคณะกรรมธิการไปพิจารณาว่าจะรับหลักการได้ดีหรือไม่
ก็ได้นะที่ที่ท่านกิติศักดิ์พูด

มันจะใช้กับกรณีที่จะไปแก้เช่น
ประเด็นนี้ควรแก้ไหมประเด็นนี้ควรแก้ไหม
แต่ถ้าแก้โดยการตั้งสอสลเนี่ย
มันไม่มีอะไรที่ต้องไปพินากัน

แก้สองเจ็ดสองดีไหมหรืออะไรไหมมันตั้งสสร.

ยกไปมันจะก็ให้อำนาจประชาชนแล้วจะไปพิจารณาอะไรแล้วว่า

ถ้าคุณวัฒนาพูดแบบนี้ก็จะกลับไปสู่ที่

เดี๋ยวจะพูด ต่อไปจะพูดต่อไปว่าใจเย็นใจเย็น

ร่างรัฐธรรมนูญที่มันเสนอแก้เป็นรายมาตรา ค่ะ
ที่คุณจอมขวัญพูดไม่ว่าจะเป็นสองเจ็ดสองหรืออะไรเนี่ยควรจะให้

แต่ถ้าให้ประชาชนไปเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ย

เพราะอย่างนั้นเท่ากับเราไปครอบงำประชาชน

ก็กลับมาดูกันว่าดีไม่ดีถ้าไม่ดีก็ไม่รับ
มันไม่มีเหตุที่จะต้องไปตั้งกรรมธิการ
พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ ถูกไหมฮะก็ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดไม่เห็นด้วยว่าจะให้ประชาชนก็โหวตไม่รับ
ตอนนี้ที่ผมอยากจะเรียนไปยังสวทุกท่านเนี่ยนะครับว่า
กระบวนการตรงนี้มันคือกระบวนการคืนอำนาจให้ประชาชน
มันเป็นการชักฟืนออกจากไฟ เชื่อผมเถอะครับ
วันนี้รัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเห็นด้วยเนี่ยไม่ไม่แปลก
ฝ่ายรัฐบาลเอาด้วยแล้ว รัฐบาลเอาด้วยแล้ว
เพราะรัฐบาลและประชารัฐทุกพรรคเสนอหลักการเดียวกันว่า

รอ คุณวัฒนาจะบอกว่าเหลือแต่สวใช่ไหม?

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกลับเรียนอย่างนี้นะครับท่านครับ
ถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ย

วันนี้ครับคุณจอมขวัญฟังดีนะครับ
วันนี้รัฐบาลเนี่ยเอาตัวรอดแล้วถ้าท่านสวเนี่ย

รัฐบาลลอยตัวบอกว่าผมมากับฝ่ายค้านแล้วเสียงผมไม่พอ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า
ในหลักการที่ท่านจะไปตั้งกรรมธิการก่อนพิจารณาเนี่ย
สำหรับการแก้เป็นรายมาตราผมคงไม่มีข้อขัดข้อง
เพราะรัฐบาลไม่ได้เอาด้วยความชอบทำมันมัน

แต่ร่างแรกที่เรายื่นสองห้าหกบวกสสลเนี่ย
ฝ่ายค้านเห็นด้วยรัฐบาลเห็นด้วย
มันสองสองสองสองในสามสองในสามแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะฝากไปยังท่านท่านสวว่า
ผมอยากให้ช่วยกันคิดตรงนี้ว่าการคืนอำนาจให้ประชาชนไม่ได้เรื่องเสียหาย ค่ะ
และมันจะเป็นกระบวนการชักฟืนออกจากกองไฟ
วันนี้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่ประชาชนส่วนใหญ่เขาเรียกร้อง
นักวิชาการครูบาอาจารย์ที่เขาเรียกร้องกันเนี่ยสามประเด็นนะฮะ
หยุดคุกคาม เลือกล้างนูนใหม่โดยประชาชนโดยสสรเนี่ยแหละ
ถ้าเอาประเด็นตรงเนี้ยผ่านไปเนี่ย

อยากให้รัฐบาลอยากให้ท่านสวได้เอาไปพิจารณา
ส่วนที่ท่านบอกรัฐมนูลข้อนี้มันมีข้อดีอย่างที่ผมเรียนไม่ได้ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญ
ต่อให้ยกเลิกรัฐมนูลตรงนี้ไปเนี่ย ไอ้ที่ท่านบอกโทษประหารชีวิตมันยังอยู่
มันไปไหนไม่ได้ มันล็อกไว้อยู่แล้ว อ่ายังไงยังล็อกไว้ให้อยู่
ขอพักสักครู่เดียวค่ะเพราะว่ากลับมาจะเหลือเวลาน้อย
เดี๋ยวที่ฉันจะตกลงกันนอกรอบก่อนนะคะตกลงจะเอาสองเจ็ดสองหรือจะเอาแค่สองห้าหกก่อน
กรณีที่ไม่ได้ตั้งกรรมธิการเอ๊ะกลับไปเฮ้ยทำไมไม่มีตั้งกรรมธิการ

คุณผู้ชมคะสองเจ็ดสองขอแปะไว้ก่อนนะคะเอาของใหญ่ก่อนดีกว่า
เขาเอาด้วยกันแล้วนะคะสองห้าหกบวกมีสสรสรุปเนี่ยพอเด้งกลับมาปุ๊บสวตกลงจะ
ก็มีบางท่านออกมาบอกไม่เอาสสรนะคะ ก็ก็เป็นความก็เป็นดุลพินิจ
ผมเคารพแต่ผมก็อยากจะบอกว่า การคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่น่าทำที่สุดให้เขาไปเขียนเขาเขียนมายังไง
ผมก็ต้องรับ แล้วสสวยังไงคะ
เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะ เครียดนะครับ
ต้องยืนยันอย่างนี้นะครับว่าหลักการต้องมีนะครับเอ่อ
สวเนี่ยก็เหมือนเหมือนสภาร่างก็คือเอ่อ
สอสอก็คือจะมีวิบนะฮะวิบประสานรัฐบาลเนี่ยเขาตรงนั้น
อย่างวันนี้เนี่ยผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่า
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องต้องมีมติ
มีวิปที่เข้าไปเจรจากับรัฐบาลนะฮะตรงนั้นแหละครับที่ผมคิดว่าเป็น
เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ไม่
ไม่ต้องไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัวว่าสว.
เนี่ยจะ ไป สุดซอยนะครับรับรองว่าไม่หาทำแน่นอน
ค่ะคือคือเป็นไปได้ใช่ไหมคะที่สวอย่างน้อยก็เสียงเพียง
พอที่จะยกให้ให้เกิดการแก้สองร้อยห้าสิบหกแล้วก็มีสสร.
ให้เขาไปจัดการ สรุปสั้นๆก็คือว่าถ้ามติของวิปเนี่ยที่หารือมาแล้ว
เราต้องเคารพทุกเรื่องนะหมายถึงว่าทุกเรื่องเราเราต้องมี
กติกามารยาทนะฮะตรงนั้นเป็นเป็นแนวทางแม้ผมเนี่ยเอ่อ
จะเห็นต่างเห็นด้วยก็ตามเนี่ยก็ต้องต้องเคารพมติของวิบ
เอางี้งั้นงั้นฉันขอเอาใหม่คือถึงแม้ว่าจะมีเสียงผ่านสื่อว่า
ท่านไม่เอาสอสอรอก็ตามแต่ขออีกแบบคือถ้ารัฐบาลเอาด้วย
นี่นะคะแล้วพักรัฐบาลเอาด้วยนี่มันก็ส่งสัญญาณแล้วไหมคะ
เราก็ควรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับรัฐบาลไหม ผมคิดว่าสวเนี่ย
กับกับรัฐบาลเนี่ยก็คงจะคงจะไม่ไม่ไม่อยู่
ใต้ชายคานะต่างคนต่างคิดนะคือสามหลักไงนะ
สามหลักก็คือ นิติบัญญัตินะบริหารแล้วก็ตุลาการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักษาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม
อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนก็คือว่าเอ่อถ้าวิปเนี่ย
ไปหาลือกันมาแล้วอย่างไรเนี่ยตรงนั้นผมคิดว่า
ให้ไหมคะมีสสร เอ่อผมเชื่อว่าท่านให้สุดท้ายแล้วนะ
ว่า รัฐบาลก็เอาด้วยแล้ว
ฝ่ายค้านก็ด้วยแล้วถ้าผมเป็นผมเป็นสวผมก็ผมก็ต้องเอาด้วย
ฉันไม่ทราบว่าข้างในคิดยังไงกันบ้างไงคะ
ผมก็กำลังจะบอกผมก็บอกท่านนายกส่งสัญญาณไปนะฮะ
อย่าได้บอกว่าผมสั่งสวไม่ได้นะฮะเพราะท่านตั้งเข้ามา
เขามีอิสระจริงแต่ถ้าพูดกันด้วยเหตุและผลแล้วเนี่ย
วันนี้เนี่ยการคืนอำนาจให้ประชาชนไป
ให้ประชาชนไปทำอะไรมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าตีเช็คเปล่าอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ถ้าประชาชนเขียนมาไม่เข้าท่าเข้าทางก็ไม่ต้องไปรับ

การคืนอำนาจให้ประชาชนไปไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรเลย
รัฐธรรมนูญนี้ยังบังคับใช้อยู่ทุกประการนะครับ
เรียนขอแปะไว้นิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสคุยอีกคือ
ถ้าเข้ารักษณะที่คุณวัฒนาบอกอย่างนี้เรียกซื้อเวลาช่วยกันซื้อเวลาได้เลยนะคะ
มันคืออย่างนี้ครับมันคือกระบวนการที่เราเราให้ประชาชนเนี่ยเขาไปร่าง

เขาเรียกร้องมาแบบนี้ เราก็เอาฟืนออกจากไฟซะ
รัฐบาลจะได้มีเวลาไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

อำนาจเป็นของประชาชนจะห่วงไว้ทำไมก็คืนให้ประชาชนไป
คุณผู้ชมค่ะคือเราคุยกันไม่จบแล้วไม่มีทางจบค่ะ
เดี๋ยวไปดูในสภาสิคะกว่าจะจบกันแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้ต้องการให้เห็นทิศทางเฉยนะคะว่าลักษณะการร่วมมือกัน
คือจริงต้องได้มือของทุกฝั่งนะคะเพื่อที่จะแก้ไขทั้งหมดให้ได้
ไม่สามารถจะสองในสามได้นะคะในการแก้ไขที่ว่านี้
และที่สำคัญก็คือบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในสภาถ้า
ถ้าคนนอกสภาพอจะมองออกว่าในสภาพึ่งไม่ได้
สภาจะเคลื่อนไหวค่อนข้างแข็งแกร่งแน่
และบรรยากาศนอกสภาถ้าแข็งแกร่งมากมากเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าบรรยากาศในสภาจะเป็นแบบไหน
เรื่องนี้ถ้ายังคุยกันได้ยังมีทางออก
ผมผม จะฝากสุดท้ายนะ ครับฝากผมจะฝากไปยังท่านสวทุกท่านนะครับสุดท้ายค่ะสุดท้ายค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยบ้านเมืองมันมีวิกฤต

แล้ววันนี้มันจะหลุดออกจากวิกฤตได้เนี่ย

การที่เราจะคืนอำนาจให้ประชาชนไปเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่มีใครได้
ผมก็ไม่ได้ รัฐบาลก็ไม่ได้
เพราะทุกคนก็ต้องไปสู่การเลือกตั้งไม่รู้ประชาชนจะเลือกหรือเปล่า
แต่มันเป็นวิธีเดียวที่จะดึงเนี่ยฟืนออกจากไฟได้เร็วที่สุด

และถ้าเกิดเราตอบสนองความต้องการประชาชนแล้วเนี่ย

เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะคะ
ช่วง สองสาม สัปดาห์จนถึงสิ้นเดือนกันยายน
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ